คังอือนานะคะผู้อำนวยการศูนย์วัฒนธรรมเกาหลีประจำประเทศไทย
ก็จัดงานแถลงข่าวการจัดงานกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาว
ซึ่งเกาหลีใต้เป็นเจ้าภาพจากการแข่งขันที่เมืองพยองชาง
เก้าถึงยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ปีหน้า

สู่กีฬาโอลิมปิกฤดูหนาว สองพันสิบ
ส่วนนักกีฬาไทยค่ะนางสุวรรณาศิลปอาชา
นายกสมาคมกีฬาพิชเชอร์แล้วก็สปีดสเก็ตติ้ง
เจ้าของสองเหรียญทองซีเกมสองพันสิบเจ็ดที่มาเลเซีย
ที่ทำผลงานในชอสแทรคได้ดีนะคะ
ก็คิดว่าน่าจะได้เข้าไปแข่งขัน
ซึ่งก็จะถือเป็นประวัติศาสตร์ของกีฬาชนิดนี้ด้วยค่ะ